เรื่องนี้คุณผู้ชมเห็นโพสต์นี้กันแล้วใช่ไหมคะ

จ่ายให้ สามพันถึงห้าพัน ต่อคน
อะไรมันจะขนาดนั้นในช่วงเวลาที่ทุกคนบอกว่า
ฉันไม่อยากติดโควิดฉันระวังตัว
อยากจะเรียกเงินจากประกันโควิด

ขอเด็กติดโควิดเท่านั้นลูกค้าอยากได้เชื้อ
โอ้โหมันอะไรกันคะเนี่ย วิพากษ์วิจารณ์กันแหลกลานถล่มทลายเลยค่ะ อะไรกันฮะ
โพสต์นี้เนี่ยเพจหลงรักดาวร้างเขาโพสต์เอาไว้นะคะ
คือเป็นการแชร์โพสต์ต่อมานะ
เสียตังค์สามพันถึงห้าพันได้เด็กหนึ่งคน
แต่พอได้ค่าประกันแม่เรียกได้อีกเป็นเดือนเดือน ครับ
มีเพจหมอเวรแชร์เรื่องนี้ต่อกันไปจนถึงขั้นตั้งคำถามกันว่า

คนวิภาควิจารณ์กันเยอะเลยนะคะว่าเดี๋ยวนี้เราหาเงินกันแบบนี้จริงเหรอ
ทางเพจค่ะมีการโพสต์ชี้แจงเพิ่มเติมภายหลังนะคะว่า
โพสต์นี้เนี่ยที่กำลังเป็นประเด็นอยู่เนี่ยต้นโพสต์ไม่ได้มาจากเพจของหลงรักดาวร้านนะ
เขาแชร์ต่อมาอีกทีนึงผ่านไปเห็นแล้วเอามาโพสต์
ซึ่งถ้าอ่านข้อความดีทางเพจหลงรักดาวล้านเองเนี่ย
ไม่ได้สนับสนุนการกระทำแบบนี้เลยและไม่ได้มีเจตนาชี้ช่องทางการกระทำผิดด้วย
เราติดต่อไปคุยกับแอดมินเพจหลงรักดาวร้านนะคะเขาบอกว่า
เห็นโพสต์นี้จากเพื่อนในเฟซบุ๊กยังแปลกใจอยู่เลยว่าเฮ้ย
เดี๋ยวนี้เขาเขาจ้างงานกันแบบนี้เหรอเขาขอเชื้อกันอย่างนี้เลยเหรอ
ก็เลยเอามาแชร์ให้ลูกเพจดูไว้เตือนภัยย้ำว่าเป็นเรื่องจริง
แล้วก็มีคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคอปภ.
ติดต่อมาสอบถามเรื่องนี้กับทางแอดมินด้วย
แล้วก็ส่วนที่เหลือของห้าพันก็คือจะให้เด็กที่ไปทำงาน
เรื่องจริงครับเพราะว่าทางคนที่เขาไปโพสต์หาเนี่ยก็ติดต่อมาทางเพจผมเหมือนกันครับ

ติดต่อทางช่องทางแชทครับติดต่อเข้ามา
เบื้องต้นเนี่ยผมไม่ได้มีเจตนาที่จะสนับสนุนหรือว่าชี้แนะช่องทางกระทำผิดนะครับ

สำหรับความคืบหน้าในการตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ย
นายสุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคอปภบอกว่า
การกระทำแบบนี้ขอเตือนเอาไว้เลยนะคะ
นี่คือการช่อฉนประกันภัยแล้วก็ผิดกฎหมายอย่างอื่นด้วย
สำนักงานคอปภก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ
ส่งทีมสายกฎหมายกับคดีเข้าตรวจสอบแล้วแล้วก็หาตัวคนโพสต์เจอแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะต้องเร่งตรวจสอบรวบรวมการกระทำผิดทั้งหมดที่เข้าข่ายแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมาย
สุ่มเสี่ยงเป็นอะไรเป็นอันตรายถึงชีวิต
แล้วก็เป็นเหตุให้ไม่ได้รับเงินตามกรมฐานประกันภัยด้วย
เพราะว่าถ้าเข้ากรณีโดยใช้สิทธิ์แบบไม่สุจริตแบบนี้

จะถูกดำเนินคดีกรณีเข้าข่ายช่อฉนด้วย

โทษจำคุกเนี่ยไม่เกินสามปีปรับไม่เกินสามแสนหรือทั้งจำทั้งปรับ
รวมถึงการนำเข้าข้อมูลผ่านสื่อสารสนเทศ
สามารถตรวจสอบทราบตัวคนทำผิดได้

เป็นการจงใจทำผิดหรือโพสต์ด้วยความคึกขนอง

ให้เกิดผลกระทบต่อธุรกิจประกันภัย
เขาบอกว่าตรวจสอบได้หมดเพราะฉะนั้นอย่าหาทำค่ะ